เตี๋ยวชามสุดท้ายที่เล่าเส้นจะพามาทานในวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาที่นำเนื้อปลามาแปรรูปแปลงร่างได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว
สิ่งสำคัญเลยก็คือที่ร้านนี้เขาเลือกใช้ปลาที่หาได้ในหน้าน้ำอ่าวไทย ซึ่งอยู่ใกล้ๆแม่กลองนี่เอง
แต่เขาจะมีวิธีการยังไงเข้าไปคุยพร้อมกันค่ะ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกสรรมากมายนะครับรวมถึงหมู่นักท่องเที่ยวเบียดเสียดแออัดเพื่อรับประทานอาหารที่แสนอร่อยที่อัมพวานะครับ
แต่วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับมีทางเลือกใหม่ให้คุณผู้ชมครับ
ถ้าไม่อยากเข้าไปเบียดเสียดในตลาดน้ำอำภาวานะครับ
เรามีร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอำภาวาครับซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาขึ้นชื่อเลยนะครับ
ของอำเภอนี้นะครับผมอยู่ไม่ไกลครับห่างจากตลาดน้ำภาวาเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่ขาวฮะแห่งร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอำภาวานะฮะ

สิบเอ็ดปีแล้วจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็ชอบทานนะคะ เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยเริ่มเปิดร้านเลยดีกว่าเอาแบบที่เราชอบเนี่ยมาทำเปิดร้าน
คิดค้นสูตรอยู่นานไหมครับ สักพักหนึ่งอะค่ะก็ปรับปรุงเรื่อยมา
ทำแรกแรกก็อาจจะไม่ค่อยอร่อย ลูกค้าติชม ครับ
ปรับเรื่อยมาค่ะ ปรับจนถูกใจเขา
สักพักนี่กี่เดือนกี่ปีครับเป็นปีเป็นปีเลย
จนได้สูตรที่ลงตัวที่ถูกใจลูกค้าแล้วถูกใจตัวเราไหม

ค่อนข้างเยอะนะคะผลตอบรับดี ผลตอบรับดีนะ
สดสะอาดค่ะอร่อยค่ะ

มาถึงถิ่นแล้วก็ต้องบุกไปเช็คลิสต์เคล็ดลับที่หน้าเตากันสักหน่อยนะคะ
ไหนมีอะไรให้ล้วงความลับบอกใหม่ให้หมด
เอาล่ะพูดถึงก๋วเตี๋ปลาเรามาดูเรื่องปลาก่อนดีกว่าครับปลาให้เราใช้เป็นปลาอะไรครับ
ปลาโชกุนค่ะ ค่ะปลาทะเล ค่ะ ปลาโชกุนเป็นปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มปลาน้ำกร่อย เป็นปลาทะเลเลยทำไมถึงเลือกใช้ปลาโชกุนครับ
มันเป็นปลาในอ่าวไทยค่ะ ใกล้ทะเลค่ะ อือฮึ ใกล้ทะเลแล้วสมุทรสงครามก็อยู่ใกล้ทะเลด้วย หา ง่าย ใช่ค่ะ ติด อ่าวหาง่าย
เอกลักษณ์ของปลาโชกุนอยู่ตรงไหนมันอร่อยตรงไหน อืม ตัวมันขนาดไหนครับ เจ็ดโลนี่ขนาดไหน เออเนื้อมันจะมันนะคะ ไม่คาว เจ็ดโลค่ะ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

เส้นปลาเช่นเดียวกันนะครับอะถ้างั้นชิมเลยดีกว่าวันนี้เราชิมเมนูอะไรดี เส้นปลาโฟยำหนึ่งที่ เส้นปลาโฟยำค่ะ

ได้ฟังกระบวนการการคัดเลือกวัตถุดิบ
โดยเฉพาะเนื้อปลาเพื่อมาทำเครื่องคราวได้หลากหลายขนาดนี้
จึงสามารถแตกลายเมนูได้เยอะทีเดียวค่ะ
แววมาว่าที่ร้านจัดให้เฮียสองชามใหญ่แน่น

เอาละครับพร้อมชิมนะครับบนโต๊ะมีสองเมนูด้วยกันนะครับ
มีเมนูอะไรบ้างครับ เส้นปลาเย็นตะโฟ นะครับผมพูดถึงตัวน้ำซอสเย็นตะโฟหน่อย เส้นปลาโฟ ค่ะ
ของเรามีจุดเด่นยังไงบ้าง จะจะเอามาประยุกต์อะค่ะ ครับ
แต่ก่อนซอสโฟมมันจะจืดจืดนะคะไม่มีรสชาติ
เย็นตะโฟมันต้องเปรี้ยวกับหวานเราก็มาเติมรสชาติ
ให้มีเปรี้ยวหวานเผ็ด ใส่กระเทียมใส่รากผักชีเพิ่มความหอมค่ะ โอเค
เมื่อกี้ตอนที่มาเนี่ยยังไม่ได้คนพอคนปุ๊บ
โอ้โหน้ำซอสเป็นน้ำเย็นตะโฟเลยนะฮะแดงฉาดเลย ต้องแดงค่ะ
ยังไม่ได้ปรุงรสเลย คือมาจากครัวรสชาติยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้ค่ะ
ถือว่า อ่าเป็นรสชาติที่ดีนะครับ สำหรับคนทานจัด
มีครบรสมีเปรี้ยวมีหวานมีเผ็ดนะครับผม
เส้นปลาก็เหนียวนุ่มดีนะครับนี่ชิมปลาดีกว่าปลาโชกุนใช่ไหม อืม โชกุนค่ะ
เนื้อมันจะมันไม่คาวค่ะสำหรับคน รัก สุขภาพไม่มีกลิ่น คาวเลย
ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะฮะแล้วก็เนื้อแน่นแล้วก็มันดีนะครับ
มาถึงจานนี้บ้าง อันนี้เป็น ทะเลค่ะตะไคร้ทะเล
ไอเดียของการทำเมนูนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ แต่ก่อนทำเป็นต้มยำปลาอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็เอามาประยุกต์อะค่ะคือเขาอยากทานต้มยำด้วยอืม
อยากทานก๋วยเตี๋ยวด้วยอืมก็มามิกกัน ก็คืออันนี้ก็คือต้มยำ ค่ะก็
คือเป็นต้มยำเลย เป็นต้มยำน้ำใส ใส่เส้นลงไป ค่ะ
แล้วก็ใส่เส้นลงไปเท่านั้นเองนะครับผมถ้าอยากทานข้าวก็ใส่ข้าวเข้าไป

รสชาตินี่แบบต้มยำต้มยำเปรี้ยวนำนะฮะแล้วก็เผ็ดตาม
นะครับผม เส้นนี้จะอืดแล้วก็จะไม่เละนะคะ
จะเหนียว แล้วก็หอมตะไคร้มากมากเลยนะครับผมอืม
อย่างนี้ทำเท่าไหร่เนี่ยเริ่มต้นเอ่อถ้าเป็นทะเลวุ้นเส้นทะเลนี้สี่สิบห้าค่ะ
ถ้าเป็นเส้นปลาเอ่อจะสี่สิบค่ะแต่ถ้าเป็นเส้นปลาทะเลจะห้าสิบ
ก็อยู่ที่ว่าใส่เครื่องมากน้อยแค่ไหนราคาก็เพิ่ม เครื่องปกติ
ก็จะมีปลา มีมีลูกชิ้นปกติ แต่ถ้าเป็นเครื่องทะเลก็จะเพิ่ม อือหือ
สิบบาทค่ะ สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมปัจจุบันขายมาสิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปี ผลตอบรับของนักท่องเที่ยวที่มาสมุทรสงครามเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยค่ะอืมคนเริ่มรู้จักมากขึ้นครับ
มาก็จะแบบกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยแนะนำกันมาค่ะ
เราก็มีเฟซบุ๊คแฟนเพจด้วย ก็คนก็กดไลค์กดแชร์กันไป มีค่ะ
แล้วก็รับประกันความสดของปลานะครับผมร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
มีวันหยุดไหม วันอังคารหยุด เพราะมีทุกวันอังคารค่ะ ร้านจะ

ไม่ค่ะพัก พัก ค่ะ เหนื่อยมาทั้งวันค่ะ อ๋อพักเหนื่อย แล้ว นะ
เดินทางมายังไงครับสำหรับ ก็ถ้ามาจากกรุงเทพ
ก่อนเข้ากรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกัน เข้าตลาดก่อนก็ได้ค่ะเข้าตลาดน้ำ
แล้วก็เลยมาตรงนี้นิดนึง นิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับผมบอกแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากมาก

เชื่อว่าในทุกของประเทศไทยก็จะมีวัตถุดิบดี
และขึ้นชื่อประจำถิ่นให้เราได้กินได้ใช้กันอยู่แล้ว

จะช่วยสร้างความแตกต่างและเสริมคุณค่าให้กับวัตถุดิบพื้นบ้านเหล่านั้นเป็นทวีคูณเลยก็ว่าได้ค่ะ

ที่ดึงของดีใกล้ตัวมารังสรรค์ปรุงแต่งรสชาติ
แล้วใช้เป็นส่วนหนึ่งของเมนูเส้นให้โดดเด่น

เพราะเราจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเลียงฝีมือคนจันทร์แท้
ต่อด้วยบะหมี่ขาวหมูเกี้ยวยักษ์กับอีกหลากหลายเมนูเล้ง

แล้วกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับทุกคน